ที่วัดแห่งนี้ในจังหวัดลำปางเนี่ย
เขาพบว่าพึ่งหลวงมาทำรังไว้แถวนั้น
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อยังไง

เข้าวัดกันแล้วสงบจิตสงบใจกันได้นะคะ
ไปที่วัดบ้านหัวฝ่ายตำบลกล้วยแพ้อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง

มีชาวบ้านทยอยเข้ามาดูรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่
ที่ทำรังอยู่บริเวณหน้ามุกวิหาร

คือชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นพึ่งนำโชค
มาทำรังอยู่ในเขตธรณีสงฆ์นั่นเอง

ใหญ่มาก

จริงด้านพระอธิการธิวานนท์ธิวานนโท
เจ้าอาวาสวัดเนี่ยนะคะท่านบอกว่า
พึ่งหลวงเนี่ยมาทำรังที่หน้ามุกพระวิหารได้ประมาณเจ็ดวันเองนะ

ตลอดเวลาเนี่ยมีญาติโยมที่รู้ข่าวเดินทางมาเพียบเลย

แต่ท่านเจ้าอาวาสฝากย้ำเตือนว่า
ขออย่าเข้ามาดูใกล้

ใช่และไม่ควรใส่น้ำหอมด้วยนะ
คนที่ใส่น้ำหอมมาเนี่ยไม่ควรเข้ามาใกล้
เพราะว่าพึ่งเป็นสัตว์มีพิษ
คือเคยมีชาวบ้านถูกพึ่งไล่ต่อยมาแล้วหลายรอบ

ดอกไม้กลิ่นน้ำหอมก็จะบินเข้ามาหา
ส่วนสาเหตุที่เพิ่งต้องมาทำรังในวัด
อาจจะมาจากพึ่งถูกคนไล่ล่าในป่าไง
เพื่อที่จะเอาน้ำหวานเอารังเอาไข่อ่อนมากินมาขาย
ส่วนญาติโยมที่มาชมก็แน่นอนค่ะพากันตีเลขเด็ดอีก

เลขปีพศที่เป็นวันก่อสร้างพระวิหาร

คุณจะเห็นว่าพระวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นวันที่เท่าไหร่
เดือนอะไรปีพศอะไร

นั่นแหละค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเช่นเดียวกัน
อันนี้รวบรวมมาฝากเป็นสีสัน
เป็นบรรยากาศก่อนออกรางวัล
ที่มันคึกคักฮือฮาในหลายจังหวัดหลายท้องที่
ไม่ได้ให้งมงายไม่ได้ให้ซื้อตาม
ถ้าจะซื้อก็ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมาย แปดสิบ บาท